อีกเพียง สามสิบ วันนะครับ การแข่งขันกีฬาโอลิมปิก
ซึ่งบราซิลเป็นเจ้าภาพก็จะเริ่มขึ้นแล้ว
ดูจะพร้อมสำหรับรองรับการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นนะครับ
แต่ว่าขณะเดียวกันก็ยังมีความท้าทายอีกหลายอย่าง
สำหรับบราซิลสำหรับการจัดแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในครั้งนี้
ทั้งปัญหาความไม่ปลอดภัยจากอาชญากรรมที่เพิ่มขึ้น
เพราะวิกฤตเศรษฐกิจรวมไปถึงไวรัสซิกา
ที่แพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
และสนามจัดแข่งขันกีฬาโอลิมปิก สองพันสิบหก
ที่ก่อสร้างเสร็จพร้อมรับมหากรรมกีฬาโอลิมปิก
ซึ่งจะเริ่มขึ้นในวันที่ ห้า สิงหาคมนี้
ความยาว ยี่สิบหก กิโลเมตรที่เชื่อมโอลิมปิกพาร์ค สอง แห่ง
คาดว่าจะรองรับผู้โดยสารไม่ต่ำกว่า เจ็ดหมื่น คนต่อวัน
การเป็นเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิกนำมาซึ่งการพัฒนาในพื้นที่ที่เคยถูกละเลย
ที่ไม่ใช่แค่ในช่วงโอลิมปิกเท่านั้น
แต่เชื่อว่ารัฐบาลจะดูแลปัญหานี้ได้
บราซิลจะเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกในขณะที่ประเทศกำลังเผชิญปัญหาวิกฤตทางการเมือง
และการเตรียมถอดถอนประธานาธิบดีดินมาลูเซฟ
ที่ถูกสั่งระงับปฏิบัติหน้าที่อยู่ขณะนี้
ขณะที่วิกฤตทางการเงินของประเทศ
ก็ทำให้อัตราการเกิดอาทยากรรมเพิ่มขึ้น
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีคนพบชิ้นส่วนร่างกายมนุษย์
ห่างจากจุดที่จะใช้แข่งวอลเลย์บอลชายหาดเพียงไม่กี่เมตร
ส่วนนี้คือการประท้วงของตำรวจท้องถิ่นและเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
สนามบินนานาชาติในริโอเดอร์จาเนโรเมื่อวานนี้
เพื่อประท้วงที่ทางการจ่ายเงินเดือนล่าช้า และเรียกร้องเงื่อนไขการทำงานที่ดีขึ้น
เช่นเดียวกับหลายวันก่อนหน้าที่มีการประท้วงแบบเดียวกัน
โดยตำรวจที่ประท้วงชูป้ายมีข้อความว่า
ขอต้อนรับสู่นรกและจะไม่รับรองความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวในริโอเดจาเนโร
เนื่องจากเจ้าหน้าที่ไม่ได้รับเงินเดือน
จากรัฐบาลกลางบราซิลที่เพิ่งอนุมัติเมื่อเดือนที่แล้ว
จากปัญหาด้านความปลอดภัย
ก็คือการพบแบคทีเรียดื้อยานอกชายหาด
ที่จะถูกใช้จัดแข่งกีฬาเรือใบโอลิมปิกด้วย
แต่นักกีฬาเรือใบทีมชาติบราซิลคนนี้บอกว่า
เขาคิดว่าปัญหานี้ถูกเอาไปขยายเกินจริง
และคิดว่าริโอพร้อมจัดโอลิมปิก
ส่วนการระบาดของไวรัสซิกาที่มียุงเป็นภาหะ
ก็ยังเป็นอีกความท้าทายสำคัญ
ล่าสุดเจสันเดย์นักกีฬากอล์ฟมืออันดับต้นๆของโลก
ได้ประกาศถอนตัวจากการแข่งขันโอลิมปิกที่บราซิล
เพราะกังวลว่าจะติดไวรัสซิกา
และกลัวความเสี่ยงที่จะแพร่เชื้อไปสู่ภรรยาและลูกๆของเขาในอนาคต
กีฬาโอลิมปิก สองพันสิบหก ที่ริโอเดอจาเนโร
จะมีนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันกว่า หนึ่งหมื่นห้าร้อย คน
และคาดว่าจะมีชาวต่างชาติเข้าชมการแข่งขันไม่ต่ำกว่า ห้าแสน คน ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน